เบรกนี้ขยับมาเมาส์กับลูกทุ่งสาวสายมูกันหน่อยดีกว่านะคะไม่ใช่ใครที่ไหนพี่ลาล่าอาเซีย
ไม่ได้มาคนเดียวนะมากับน้องธัญญาคู่นี้เดี๋ยวหลังมาเนี่ยเห็นไปไหนไปกันนะไปรำ
ถวายที่นั่นที่นี่บ้างคุณผู้ชมนะฮะไปขอพรที่ต่างๆบ้างหลังจากที่ขอมา
สารพัดสิ่งแล้วก็ได้มาหมดแล้วของานขอเงินนะคะเริ่มปังแล้ว
ล่าสุดสาวธัญญาเห็นพี่สาวไงเป็นห่วงเห็นพี่ลาล่าเนี่ยโสดนานไปแล้วพี่
ก็เลยไปบนไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าถ้าพี่ลาล่านะได้มีแฟนจริงนะ
จะใส่ชุดคังคูใบเลยชุดซีรีส์หนังอินเดียกำลังดังอยู่ตอนนี้
เอามารำถวายทุกท่านเลยจ้าแล้วนี่ก็เป็นเรื่องจริงไม่จ้อจี้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าบันเทิงไทยรัฐไปถามพี่ลาล่ามาแล้วเจ้าตัวบอกว่างงมาก
งงมากกับความเป็นห่วงของน้องสาวคือธัญญาเนี่ยอยากให้พี่รีบมีแฟนจริง
ประกอบกับครูบาอาจารย์หลายที่หลายสำนักเขาทักมาด้วยคุณผู้ชม
เขาทักมาบอกว่าลาล่าปีนี้เตรียมเลยเธอเตรียมรับแฟนเด็กเลย
เขาบอกว่าคนนี้ที่เข้ามาจะเป็นเนื้อคู่ซะด้วยคุณผู้ชม

นางขอเป็นจริงเป็นจังนางอยากให้เรามีมาก
บอกว่าถ้าเรามีถ้าเรามีนางจะลำบวงสวงเราจะลำแก้บนถวายเลย

ขอคู่ให้พี่ด้วยล่าสุดท่านว่ามาอย่างนี้
คู่ของเราประมาณว่าจะอายุน้อยกว่าหล่อด้วยแล้วจะมาเติมเต็ม
อาจจะไม่เท่าเราหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้แบบฟูฟาดแต่จะเข้ามาเติมเต็ม

ตอนนี้ยังไม่มาเลยสงสัยต้องกลับไปหาเด็กสงสัยต้องกลับไปหาเด็ก
เพราะเรามีความรู้สึกว่าเป็นเด็กเขาจะดูแลเราได้เหรอแค่นั้นเอง
เรื่องของเราที่เราไม่ชอบกินเด็กตั้งแต่ตั้งแต่เล็ก แหม
บอกว่าเกลียดอย่างไหนจะได้อย่างนั้นไม่ชอบกินเด็กระวังนะจ๊ะเด็กจะมาหาถึงบ้าน